พวกเรารอแขกรับเชิญคนนี้มานานมากคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราอยากดูดวงของแขกรับเชิญคนนี้เหลือเกิน
เชื่อว่าเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพ่อหมอพ่อหมอพร้อมนะ พ่อหมอพร้อมนะพื้นดวงเชิญเลยค่ะ
คือ ผมต้อง คือคือต้องเรียกพี่เทพนะจะได้ดูหนุ่มๆนะ ไม่ต้องไปดูเขาหรอกเราดูไม่เป็น แหมทำเป็นชะโงกมอง
เพราะว่าเพราะว่าผมก็เกิดที่เดียวกับเขาเลยนะ ที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี แต่ว่านี่พิเทศเขาเป็นลาวพวนแล้วเขาเกิดปุ๊บเนี่ยนะเขาก็ย้ายไปอยู่ทางใต้ เป็นคนบ้านเดียวกัน
อ้าวนึกว่าเป็นชาวฝรั่งเศสตั้งแต่ไหนแต่ไร

เจ้าเจ้าเจ้าหูตายยากคนนี้หูยาวเหลือเกิน ตามวัน ตายตาย

คือทุกทีที่มาดูดวงกันเนี่ยก็ดูคร่าวตามช่วงวันที่เกิด
ผมมันไม่รู้นะแบบกับหมอดูเนี่ยป่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่

แบบแต่บางที ถ่าย ถ่ายไม่ถูก มั่งอะไรพี่ อุตส่าห์ เราก็

ตอนนั้นตอนนั้นก็ถึงถ้าเกิดว่าตกฟากเนี่ย
เราไม่รู้จริงๆมันมัน จำ ไม่ได้ จำไม่ได้ แต่แต่ประมาณ
แต่จำได้ว่าตอนนั้นเป็นลูกก้อนไฟลอยลงมาจากดาวอังคาร

ก็เลยเดาได้ว่าน่าจะเกิดตอน เด็กเขา
ไปดูเอ๊ะควันขึ้นไปดูเห็นเด็กคนหนึ่งนอนอยู่ที่ในในในก้อนนั้นนะครับ
อาจารย์ไหวไหม พ่อหมอลักษณ์ไหวไหม
ผมได้หาข้อมูลแท้มาแล้วว่าแกเกิดวันที่เดือนปีพศเวลาเกิด

คือว่าพ่อมาเล่าให้ฟัง
ผมถามพ่อว่าเออพ่อระหว่างตกฟากนี่มันยังไงผม

ระหว่างนั้นจำได้ว่าไปวัดแล้วก็กลับมาเพลอะ ก็ อืม

พระที่บ้านนอกเราเนี่ยเขาเรียกเพลใช่ไหม

ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงทีนี้

ถูกต้องไหม ถ้ายังฉันอยู่แล้วเลยเที่ยงพระต้องห้ามลุกถ้าลุกแล้วจบกัน ถูกต้อง
ทีนี้พ่อพี่เทพกลับจากวัดมาบ้านมันก็คงประมาณเที่ยง
เกือบเกือบบ่าย คงไม่ใช่ฉันเสร็จเขาจะอาจจะคุยกับหลวงตานิดๆหน่อย
พอเสร็จแล้วพอเดินกลับมาบ้านเนี่ยก็อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
ก็แปลว่าเกิดประมาณสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงก็ประมาณช่วงนี้
ประมาณช่วงนี้เลยประมาณช่วงนี้ กำลังพักกินข้าวข้าราชการพักกินข้าวกัน มาที่ร้านป่าเทพบานเลย ก็ได้
เดี๋ยวเอาอดีตก่อนนะ ตามดวงเนี่ยก็ลัคนาตามวันที่เกิดอยู่ราศีตุล โอเคครับ
ที่เราดูกันมาคร่าวนะ ตามเวลาเกิดลัคนาอยู่มังกร เข้าใจไหม ใช่ใช่

ไม่ได้พูดอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าก็จะแย้งอีกแล้ว
ไม่ได้แย้งไง ตามวันที่เกิด
ตามวันที่เกิดเป็นคนเกิดราศีตุลเป็นคน ที่จะต้องดูเวลาอ่านหนังสือ
คงไม่ดูหรอกดวงก็ตุลแต่ตามเวลาเกิดก็มังกรก็อย่างนี้
คนเกิดลักษณะราศีมังกรเป็นคนโบราณมาเกิดนะ

อะแล้วยังไงต่อ แล้วไงครับ
เมื่อลักษณะอยู่ราศีมังกรราศีมังกรเนี่ยมี
บาปกรรมนะเนี่ยเขาคนบ้านเดียวต่อยกันเนี่ยผมว่าบาปกรรมมากๆ
ราศีมังกรเนี่ยนะ ไม่ว่าจะคือคนดังก็มีพี่ พี่

สมบัติเมธานี อ๋อสมบัติเมธานี
พี่แอดสมบัติเมธานี มังกร ก็คือตุลเหมือนกัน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
แปลงไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้สูญเสียจิตวิญญาณตัวคิดถึงนี้ว่า
รู้ไหมว่าถ้าอีกครั้งนึงเนี่ยไม่พลาดแล้วนะเว้ยอย่างนี้

แต่คนนู้นทีคนนี้ทีทำให้เราบางครั้งการวิ่งของเราเนี่ย
มันเหมือนมันไม่ทรงตัวเสียจังหวะได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าอย่างแบบเหมือนครอบครัวป่า
ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะป่าลองดูซิ ลองวิ่งคนเดียวดูซิ
เพราะว่าที่เราวิ่งกันมาเนี่ยมันเหมือนก็วิ่งคนเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ลองดูก็รู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้น
อันนี้อันที่เราตัดสินใจทำปัจจุบันนี้ คล่องตัวกว่าทุกครั้งที่ผ่าน ใช่
ถูกต้อง คือไม่ว่าดวงชะตานี้ข้อที่หนึ่ง
ทำร่วมกับคู่รักภรรยาสองมีคนรักแล้วให้เงินมาทำ
ทำอะไรก็แต่สารพัดอย่างอึดอัดมันทำแล้วมันจะไปไม่ได้มันจะติดหมด
วันนี้ทำขายได้แค่ร้อยลูกเนี่ยเพราะมีสตังค์มาซื้อแป้งแต่เมื่อวานเท่านี้
คือประมาณนี้แล้วมันก็จะโตไปเรื่อยเลยนะ เออจริงเป็นอย่างนั้นจริง ชีวิตป๋าขอย้อนกลับไปตอนวัยเด็ก
เป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่นทำอะไรก็ตลกโปกฮาสนุกสนานทั้ง
ที่ชีวิตจริงแล้วเราหลายอย่างหลายตอนเนี่ยเครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอนอด

มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ

พอตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีหมอนวดมาเยอะเลยสมัยก่อนเนี่ย

ก็ตอนนั้นได้นะคนที่คนแรกเมียป่าสามคน

แต่จุดเริ่มต้นอยากจะเป็นนักร้อง
ใครพยายามจะเอามาเป็นตลกก็ไม่ไป